ด้วยเรื่องของโควิดสิบเก้า วันนี้มีข่าวที่ไม่ค่อยจะสู้ดีเท่าไหร่นะฮะ ค่ะ
การระบาดระลอกใหม่ในรอบนี้เนี่ยพบผู้เสียชีวิตแล้วนะครับ
เป็นคนแรกนะครับคนที่หนึ่งนะครับ
ขณะเดียวกันผู้ว่าสมุทรสาครท่านทำงานหนักอยู่ช่วงเวลานี้เนี่ย
ตอนนี้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าไปแล้วดูตรงนี้ก่อนครับ
ก็คือของนายสาธิตปิตุเตชะรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุขสสจังหวัดระยอง
บอกข้อความเอาไว้แบบนี้ครับตามนี้เลยครับ
บอกว่ามีเคสเสียชีวิตหนึ่งรายที่โรงพยาบาลระยองเป็นชายอายุสี่สิบห้าปี
มีโรคประจำตัวคือโรคหัวใจขาดเลือด เป็นโรคที่มีอยู่เดิมอยู่แล้วนะครับ
แล้วพบมีประวัติความเสี่ยงโควิด สิบเก้า เพราะเขาเป็นคนโบกรถที่บ่อนที่มีปัญหา
ที่มีการติดเชื้อกันที่บ่อนที่จังหวัดระยอง
ทีนี้พอเป็นกลุ่มเสี่ยงก็ต้องไปตรวจหาเชื้อนะครับแล้วมีผลตรวจออกมายี่สิบเจ็ดธันวาคม
ก็คือเมื่อวานนี้ พบว่าชายคนนี้เนี่ยมีผลตรวจติดเชื้อโควิด สิบเก้า
เช้าวันนี้ยี่สิบแปดธันวาคมผู้ป่วยมีอาการหอบเหนื่อย
จึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลโดยรถซาเล้งของเพื่อน แต่มีอาการหยุดหายใจระหว่างทาง
วงเล็บไม่ได้ทานยาเบาหวานมารับรักษาครั้งล่าสุดที่โรงพยาบาลระยองเมื่อเดือนมีนาคมหกสาม
คือเขาเป็นคนรับรถที่บ่อน แล้วไปตรวจใช่ไหม ใช่ค่ะ ด้วยความมีโรคประจำตัวด้วยนะคะ
คือตรวจยี่สิบตรวจมาก่อนแล้วนะฮะเพราะเป็นกลุ่มเสี่ยงผลออกยี่สิบเจ็ดความจริงถ้าคุณติดเชื้อโควิดสิบเก้า
ผลว่าติดคุณก็ต้องไปโรงพยาบาลอยู่ดีนั่นแหละ แต่เช้าวันนี้เนี่ยมีอาการซะก่อนด้วยอาการหอบเหนื่อย
เพื่อนก็พยายามพาขึ้นรถซาเล้งไปส่งนะฮะแต่ว่าช่วยไม่ทันนะครับ
วันนี้ทางจังหวัดระยองก็แถลงยืนยันนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลระยองนะครับ
นายแพทย์ชัยสิทธิ์เทพชาตรีนะครับยืนยันว่าผู้ป่วยคนนี้เป็นผู้ชายนะครับ
อายุสี่สิบห้าปีถ้าจะถามสาเหตุการเสียชีวิตเนี่ย
ก็คือโรคหัวใจวายเฉียบพลันนะฮะมีโรคเก่าอยู่แล้วนะครับ
ประจำตัวคือโรคหัวใจและโรคเบาหวานก่อนจะติดเชื้อโควิดสิบเก้าครับท่านผู้ชมครับ
ถือเป็นผู้เสียชีวิตรายแรกสำหรับการระบาดรอบใหม่ในครั้งนี้นะคะ
รองผู้ว่าราชการจังหวัดระยองนายอนันต์นาคนิยมในแพทย์สุนทรเหรียญภูมิการกิจ
ในแพทย์สาธารณสุขจังหวัดระยองได้ร่วมกันแถลงข่าวนะคะเกี่ยวกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ของจังหวัดระยอง
เป็นการแถลงข่าวประจำวันในส่วนของวันนี้เนี่ยมีผู้ติดเชื้อเพิ่มเจ็ดรายนะคะ
วันนี้เพิ่มเจ็ดราย รวมแล้วในพื้นที่จังหวัดระยองมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้า
เก้าสิบสองรายค่ะคือทั้งหมดที่เจอในวันนี้ค่ะ
เชื่อมโยงจากบ่อนการพนันนะคะ ที่เจอในเขตพื้นที่อำเภอเมืองจำนวนสี่ราย ครับ
อำเภอบ้านฉาง และอำเภอนิคมพัฒนาอีกสามราย ยอดที่พบทั้งหมด เก้าสิบสอง รายเนี่ยค่ะ
พบในพื้นที่อำเภอเมืองมากที่สุดค่ะ ส่วนข้อมูลไทม์ไลน์ตอนนี้นะคะ
สามารถสอบสวนโรคได้ทั้งหมด สี่สิบเก้า ราย ส่วนที่เหลืออีก สี่สิบสาม ราย
กำลังสอบสวนอยู่ซึ่งวันนี้ยอดที่พบถือว่าเป็นยอดที่เริ่มลดลงแล้วนะคะ
เพราะว่ายอดวันนี้เนี่ยมีเพิ่มเพียงเจ็ดรายแสดงว่าจังหวัดระยองควบคุมได้ในระดับหนึ่งค่ะ
ทางจังหวัดจะมีการปิดสถานประกอบการหรือไม่เนี่ยนะคะก็ทางจังหวัดเองบอกว่าไม่ต้องกังวล
เพราะถ้าปิดเนี่ยนะคะก็จะปิดไปตามข้อมูลว่าพื้นที่ไหนเสี่ยงจนถึงขั้นต้องปิดบ้าง
ไม่ได้ปิดแบบเหมารวมทั้งจังหวัดนะคะปิดเฉพาะพื้นที่ที่เป็นพื้นที่เสี่ยงเท่านั้น
ก็เลยต้องฝากถึงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ทุกคนว่าต้องระมัดระวังตัวเองค่ะ
ป้องกันตัวเองให้ดีนะคะไม่ไปในจุดเสี่ยงเพราะว่าทุกพื้นที่ของจังหวัดระยองก็ถือว่าเสี่ยงละค่ะ
ไม่ว่าจะเดินทางไปไหนตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นพื้นที่ไหนก็ตามป้องกันตัวเองเอาไว้ก่อน
จะปลอดภัยที่สุดนะคะทีนี้ค่ะก็ต้องฝากสำหรับจังหวัดระยองเองบอกว่า
ใครที่มีความเสี่ยงสูง หรืออยู่ในกลุ่มความเสี่ยงกลาง แล้วยังไม่ไปตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า
ให้รีบไปตรวจนะคะกรณีเรื่องบ่อนการพนันที่เป็นต้นต่อ
ก็จะมีการตั้งกรรมการสอบสวนแน่นอนค่ะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีการบอกไทม์ไลน์ไปบ้างแล้ว ครับ
ดังนั้นใครรู้ตัวว่าเสี่ยงแต่ยังไม่ได้ไปตรวจนะคะ ต้องรีบไปเพราะว่าปัญหาตอนนี้คือ ครับ
ช่วงแรกแรกจะไม่มีอาการ อ่า เพราะว่าที่ระยองเนี่ยการระบาดเป็นกลุ่มก้อนเนี่ย
เนื่องมาจากบ่อนการพนันนะฮะซึ่งคนแรกที่ติดเนี่ยเขาเป็นแม่ค้าเอาข้าวไปส่งในบ่อน
แต่ไม่รู้เขาติดจากไหนก็ต้องไปไล่สอบสวนโรคกันนะ แต่หลังจากนั้นเนี่ยมีคนติดเยอะแยะที่ระยอง ใช่ค่ะ
ล้วนแต่มีต้นตอมาจากผู้ที่อยู่ในบ่อนการพนันแต่พื้นที่ตรงนี้เนี่ยเมื่อวานทีมข่าวไทยรัฐทีวีเข้าไปตรวจสอบนะฮะ
ตำรวจที่ระยองก็ไปนะครับ ครับตำรวจบอกว่าอ๋อมันเป็นโกดังเก็บสินค้า ค่ะทีมข่าวไปพร้อมกับเจ้าหน้าที่เลยค่ะ
มันเป็นที่โล่งแบบนี้ แต่วันนี้มีการแชร์เกี่ยวกับพวกคลิปเคลิบของการเล่นการพนัน
ซึ่งก็ไม่รู้ว่าที่ไหนนะจะเป็นที่นี่หรือเปล่าก็ไม่รู้นะฮะ
เพราะว่าภาพความเปรียบเทียบต่างมันก็แหมมันก็ต้องไปดูกันอย่างละเอียดละออนะ
บางที่ก็มีการไปตรวจสอบเรื่องกล้องวงจรปิดตามเสาไฟฟ้าที่ด้านหน้าโกดังเก็บสินค้าตรงนี้
แต่ตำรวจเนี่ยเขายืนยันว่าที่จังหวัดระยองไม่มีบ่อนการพนันนะครับ
ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองก็ให้สัมภาษณ์ บอกไม่มีบ่อนการพนันหรอกมันมีแต่พวกไปลักลอบเล่นพนันนะฮะ
ล่าสุดวันนี้ครับทุกผู้ชมครับหลังจากที่มีการแพร่ระบาดของโควิดสิบเก้า
ผู้ว่าจังหวัดระยองก็บอกว่ามันมาจากบ่อนการพนันในพื้นที่แถวบขศนะฮะ
วันนี้ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติพลตำรวจเอกสุวัสดิ์แจ้งยอดสุขนะฮะ
สั่งย้ายท่านนี้แล้วครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยอง
พลตมตรีประพัทธเดชเกรดพันธ์นะครับ นี่ครับ
หลังจากที่เมื่อวานนี้ท่านบอกว่าในระยองไม่มีบ่อนนะฮะ

วันนี้พบตรสั่งย้ายให้ไปปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
ให้ขาดจากการปฏิบัติหน้าที่ทางตำแหน่งเดิม
พบตรบอกว่าเรื่องบ่อนที่มีการลักลอบเปิดกันเนี่ย
รู้ว่ามีเปิด แล้วก็เปิดหลายที่ด้วยหลายพื้นที่
จากนี้ไปเนี่ยเดี๋ยวจะให้มีผู้มาปฏิบัติหน้าที่แทน
ผู้บังคับการตำรวจภูทร จังหวัดระยองนะครับ
ขณะเดียวกันนะครับตอนนี้ก็ได้สั่งย้ายมาแล้ว

อย่าไปปล่อยปละละเลยแบบนี้นะครับ
เท่าที่ทางฝ่ายสืบสวนรายงานมาเนี่ยบอกว่า ก็เปิดมาได้ประมาณเดือนกว่า
ปิดเปิดเปิดมีบางช่วงปิดบางช่วงเปิด
อย่างนี้ก็ไม่ได้นะครับจะอ้างอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ไม่ได้มีที่เดียวด้วยนะครับเท่าที่เท่าที่รายงานชั้นต้นมา
พยายามจะเข้าใจแล้วก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ
ว่าทำไมยังยังเป็นอย่างนี้กันอยู่

เพราะว่ามันมีผลกระทบต่อคนทั้งประเทศ
ขณะที่เจ้าตัวนะครับ พลโนตรีประพัฒเดชนะครับ
ที่ถูกย้ายออกจากตำแหน่งผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองนะครับ
วันนี้ให้สัมภาษณ์อีกครั้งหนึ่งนะครับบอกว่ายังไม่เห็นคำสั่งนะ
แต่ก็ต้องปฏิบัติตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา
ยืนยันว่าชีวิตราชการที่ผ่านมาไม่เคยถูกย้ายแบบนี้
ยังไงต้องขอความเป็นธรรมด้วยเพราะว่าก็พยายามทำงานอย่างเต็มที่
เพื่อบ้านเมืองเพื่อจังหวัดระยอง ทั้งด้านการแก้ไขการจราจร
ปราบรามอาทยากรรมนะ ให้ไปตั้งศูนย์เสร็จเรียบร้อย
นี่จะเปิดเดือนหน้าอยู่แล้วนี่คือศูนย์ที่เป็นอัจฉริยะแห่งเดียวของไทย
นี่จะเปิดเดือนหน้าอยู่แล้วตอนนี้เหมือนกับเจอซึนามิกระหน่ำเข้ามายังตน
ทั้งทั้งที่ เพิ่งเข้ามานะฮะ ก็ขอให้เจรตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบก็ได้ว่าอะไรคืออะไร
จะได้เข้าใจกระจ่างชัดเกี่ยวกับเรื่องในพื้นที่มากขึ้นท่านจะบอกว่าอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งประเด็นนี้นะคะพลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์เอาไว้เหมือนกัน
นายกรัฐมนตรีบอกว่าก็ยอมรับว่าคนจำนวนมากก็มีทั้งดีและไม่ดี
วันนี้สั่งการให้สำนักงานตำรวจแห่งชาติสอบสวนให้ได้ข้อเท็จจริงในเรื่องนี้ให้เร็วที่สุด
แล้วก็ต้องลงโทษคนที่เกี่ยวข้องทุกคนนะคะ
นายกรัฐมนตรีย้ำว่าไม่เคยให้ใครไปเอื้อประโยชน์ใครทั้งนั้น
หลายคนในรัฐบาลก็ไม่มีใครกล้าที่จะทำอะไรแบบนี้
แต่หลบหนีหลีกเลี่ยงมีกระบวนการทุจริตร่วมกัน
ซึ่งต้องลงโทษนะคะทั้งคนให้และคนรับ
วันนี้สั่งลงโทษผู้บังคับการจังหวัดระยองไปแล้ว
ที่มีการปล่อยประละเลยปล่อยให้มีบ่อนการพนันเกิดขึ้นในพื้นที่
ขั้นตอนหลังจากนี้นะคะก็จะมีการสอบสวนจากคนติดเชื้อล่ะค่ะ
ว่าบ่อนที่ไปลักลอบเล่นกันเนี่ยเป็นของใครอะไรยังไง
สอบสวนขยายผลให้หมดนะคะ นี่นะคะก็ต้องให้ได้ความจริงอะค่ะ
นายกรัฐมนตรีบอกเหมือนกับเรื่องของการลักลอบให้แรงงานต่างด้าว
ผิดกฎหมายเข้ามาในประเทศไทยอะอันนี้ก็ต้องขยายผล
เอาให้ได้ ความจริงว่าช่องโหวมันอยู่ตรงไหน ในส่วนของ
เบื้องต้นก็ต้องขอความร่วมมือประชาชนนะคะ
ถ้าพบเบาะแสมีข้อมูลนายกบอกว่า
ส่งมาที่ผมได้เลยโดยตรงจะตรวจสอบให้
ไม่ใช่พูดผ่านสื่อแล้วเสนอข่าวโดยไม่มีข้อมูล

สิ่งที่มีอะไรที่ประชาชนเห็นว่าผิดสังเกตมีปัญหา
ส่งเรื่องไปได้ที่นายกรัฐมนตรีเลยค่ะ วันนี้ผมก็ได้สั่งการไปแล้วสำนักงานแห่งชาติ
จะต้องสอบสวนดำเนินการให้ได้ข้อเท็จจริงออกมาแล้วก็ลงโทษผู้ที่เกี่ยวข้องทุกราย ผมไม่เคยไปให้ใครไปเอื้อประโยชน์นะผมคิดว่าหลายคนในรัฐบาลทุกคนในรัฐบาลก็ไม่มีใครกล้าที่ไปทำแบบนั้นหรอก
เล่นที่ไหนมา บ่อนที่ไหนใครเป็นเจ้าของ

ท่านผู้ชมครับล่าสุดครับ
ที่ดูแลพื้นที่ภาคตะวันออกนะฮะ
ซึ่งก็ดูแลพื้นที่จังหวัดระยองด้วยนะฮะ
มีคำสั่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบ
ข้อเท็จจริงกรณีมีตำรวจเข้าไปเกี่ยวข้องปล่อยประละเลย
ให้มีการลักลอบเล่นการพนันในพื้นที่จังหวัดระยองนะครับว่าถือเป็นการปฏิบัติหน้าที่มิชอบ
หรือละเว้นการปฏิบัติหน้าที่หรือไม่ และเพื่อให้การตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับ
จึงมีคำสั่งให้ตำรวจมาปฏิบัติราชการที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจภูธรภาคสองโดยขาดจากต้นสังกัดเดิมนะครับ
มีทั้งหมดสี่นายนะฮะในพื้นที่ของสภ.เมืองระยองนะครับมีพันตำรวจโทเกียรติพงศ์กรมขุนทศ
รองผู้กำกับการป้องกันและปราบปรามสภ.เมืองระยองนี่นะฮะตามภาพในหน้าจอเลยนะครับ
พันตำรวจโทคำพันธ์ขวัญทองสารวัตรสืบสวนสภ.เมืองระยองพันตำรวจตรีธนาวิเศษชัยสารวัตรปราบปรามสภ.เมืองระยอง
ให้ย้ายตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนกว่าจะมีการเปลี่ยนแปลง
ก็มีคำถามว่าแล้วภูมิกับการล่ะภูมิกับการสพเมืองระยองไม่เห็นโดนย้ายด้วยเลย
คือต้องชี้แจงอย่างนี้นะฮะคือทางต้นสังกัดเนี่ยบอกว่า
ก็เพราะว่าภูมิกับการสพเมืองระยองท่านปัจจุบันณปัจจุบันนี้เนี่ย
เพิ่งย้ายมารับตำแหน่งเมื่อยี่สิบสองธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเพิ่งผ่านมาไม่กี่วันที่มารับตำแหน่งนะครับ
ก็เลยต้องมองไปถึงตำรวจที่ปฏิบัติหน้าที่เก่าอยู่นะฮะ
ดังนั้นนะคะคือเรื่องของสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า เนี่ย
คือทุกคนต้องร่วมมือกันจริงแล้วก็ต้องเป็นกำลังใจให้กันและกัน
ไม่อยากจะเห็นลักษณะของการบูลลี่หรือว่าการกลั่นแกล้งรังแก่ผู้อื่น
โดยเฉพาะบูลลี่ในโลกออนไลน์ ตอนนี้ในโลกโซเชียลมีข้อความแบบนี้ค่ะ ครับ
ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอคนระยองเท่ากับจุดจุดคนระยองคือ
ทำให้เกิดโควิดเกลียดกลับบ้านก็ไม่ได้ลักษณะแบบเนี้ย
การโพสต์อะไรแบบนี้เนี่ยเป็นความผิดตามกฎหมายด้วยนะคะ ครับ
แล้วก็มันเป็นการบรรทอนกันนะคะ
คือตอนนี้ต้องให้กำลังใจกันในทุกพื้นที่จริง
กระหนกมนอ่อนอายุห้าสิบสองปี
อยู่บ้านเลขที่เก้าสิบแปดหมู่เจ็ด
ตำบลพนานิคมอำเภอนิคมพัฒนาจังหวัดระยอง
ได้นำเอกสารหลักฐานนะคะ
ไปแจ้งความกับพันธุ์ตำรวจโทยุทธพิชัยโพรุ่ง
สารวัตรสอบสวนสพเมืองระยองค่ะ
โพสต์ข้อความลักษณะแบบนี้

รวมถึงเป็นการข่มขู่สร้างความหวาดกลัวด้วยนะคะ

กระหนกบอกว่าในฐานะเป็นชาวระยองโดยกำเนิด

มันคือการสร้างความเกลียดชังให้เกิดต่อชาวระยอง

ดังนั้นในฐานะคนระยองจำเป็นต้องออกมา
ปกป้องศักดิ์ศรีชาวระยอง
มีการแจ้งความดำเนินคดีนะคะ ผมทำหน้าที่แจ้งความในฐานะคนระยองนะครับที่อาจจะได้รับความเสียหายจากข้อความที่
จากนี้นะคะตำรวจก็จะมีการประสานนะคะ
แล้วก็มีการเรียกตัวเข้ามาสอบสวน
แล้วก็จะมีการดำเนินคดีตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไปนะคะ
การโพสต์ลักษณะแบบนี้ถือว่าเป็นความผิดตามกฎหมายค่ะ

มันก็ต้องแก้ไขกันไปป้องกันกันไป

เรียนก็มัธยมก็จบระยองวิทยาคม

ทำให้เรากลับบ้งกลับบ้านไปหาญาติพี่น้องไม่ได้

คือต้องให้กำลังใจทุกพื้นที่ทุกจังหวัดเลยนะคะตอนนี้ค่ะ
คือระยองเนี่ยมันเป็นกลุ่มก้อนการติดโควิดสิบเก้าจากเรื่องของบ่อนการพนันนะฮะ
ต้องแยกเป็นสองส่วนการระบาดในรอบนี้นะครับ